ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้
มีเหตุการณ์ไฟไหม้สองเหตุการณ์สำคัญ

ใช่ฮะนี่วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้านี้ด้วย
ก็เผาวอดเพลิงไหม้บริเวณตลาดสำเพ็ง
เราก็รู้กันอยู่ว่าแถวนั้นโอ้โหร้านค้าเยอะซอยแคบ
ซอยแคบแล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์ซึ่งอยู่ติดกัน
เจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้พยายามเข้าไปดับเพลิง

โกดังเก็บของเล่นอยู่แถวสำเพ็ง
จากสถานที่ที่ค่อนข้างคับแคบ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงทั้งหมด ห้า ชั่วโมง
ทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นห่วงเรื่องของอาคาร
ใช่ครับเพราะว่า ตรงที่จุดเกิดเพลิงไหม้ ถล่มลงมา
เป็นอาคารที่ปลูกติดกันสิบคูหาเลย
แล้วก็อายุนานถึงสี่สิบปีแล้วด้วย
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้สถานทูตจีนถนนรัชดาพิเศษนะคะ

ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปภายในค่ะ
ตรวจสอบเหตุนี้กันก่อนนะคะเกิดขึ้นประมาณสองทุ่ม
ตำรวจโรงพักห้วยขวางรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
ภายในสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน

และเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปจนถึงจุดเกิดเหตุ
แต่เมื่อไปถึงพบกลุ่มควันลอยออกมา

แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เดินทางเข้าไปภายในอย่างต่อเนื่อง
พันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประที

บอกว่าทางสถานทูตแจ้งว่า
เป็นเหตุกระแสไฟฟ้ารัดวงจร

และฝ่ายความปลอดภัยได้ใช้ถังน้ำยาเคมี

เสียหายเพียงแผ่นทำความเย็นเท่านั้นนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ของไทย

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ขึ้นเป็นหน้าหนึ่ง
ก็คือเกิดขึ้นช่วงบ่ายสองกว่านี่แหละค่ะ
อาคารพาณิชย์สูงห้าชั้นเป็นโกดังเก็บของเล่น
อยู่ในซอยวานิดหนึ่งตลาดสำเพ็งถนนเยาวราช

เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน
รถกระเช้าเข้าฉีดน้ำอีกหลายคันนะคะ
เพราะว่าเป็นอาคารสูงปลูกติดกันสิบคูหาในซอยคับแคบ
รถเข้าไปไม่ได้ก็เลยใช้วิธีนำกระเช้าขึ้นไปฉีดน้ำจากด้านบน
ซอยครับแคบถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างมากนะครับ
และขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังพุ่งตัวเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
ก็มีประชาชนพ่อค้าแม่ค้าก็หอบสินค้าหอบสัมภาระ
วิ่งหนีตายกันอย่างชุนละมุนเลยนะฮะ

สวนทางกันออกมาทำให้เป็นอุปสรรคต่อเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะส่วนอุปสรรคอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมง
ก็คือของที่อยู่ในโกดังเป็นของเล่นมีกระดาษมีพลาสติก
ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะ
ก็ใช้เวลาทั้งหมดนี่แหละค่ะห้าชั่วโมงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะคะ
ตำรวจโรงพักจักรวรรดิเจ้าของพื้นที่บอกว่า
อาคารเสียหายไปสองคูหามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน

ใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเพราะว่าสำลักควัน
อันนี้มีเหตุการณ์ในช่วงของการเกิดเหตุด้วยค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกัน
สำหรับเจ้าหน้าที่คนนี้ก็คือเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ภายใน

ครับใช่ครับเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรหัสใต้ หนึ่งหนึ่ง
ชุดปฏิบัติการภายในตัวอาคารคือขาดการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ชุดอื่นข้างนอก
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เห็นเงียบหายไปก็เลยต้องจัดชุดค้นหา
และพบไปว่าเกิดอาการน็อกหมดสติอยู่ในอาคาร
ก็เลยต้องรีบช่วยเหลือนำตัวออกมาปฐมพยาบาลแล้วก็ผ่านไปสองชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ยังไม่สามารถควบคุมได้
ควบคุมเพลิงไว้ได้นะจนกระทั่งผ่านไปถึงห้าชั่วโมงด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยแล้วนะคะ
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าตัวอาคารสร้างมาเป็นระยะเวลาประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
นายสมบัติกนกทิพวรรณค่ะเป็นผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ
บอกว่าตอนนี้เบื้องต้นสั่งปิดอาคาร สามสิบ วันนะคะ
เพื่อประเมินความเสียหายและโครงสร้าง
เพราะไฟไหม้ถึงห้าชั่วโมงด้วยกัน
แล้วก็จะให้ฝ่ายโยธาของกรทมเข้าตรวจสอบอาคารเช้าวันนี้เลยค่ะ